เมื่อวานได้ข่าวว่ามีผีเหรอคะพี่อุ๋ย

ใช่ไหมผีห้องซ่วมตั้งชื่อว่าอะไรคะผีเมื่อวานอะ

ปลดทุกข์ตกลงมาแล้วเป็นทุกข์หรือปลดทุกข์

รู้เนี่ยแหละว่าทุกข์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวจะให้น้องมิ้นดูอีกทีนึงเคยเห็นทุกข์ไหม เดี๋ยวจะให้ดูทุกข์ ท่านผู้ชมครับแต่ว่าดูความคืบหน้าวัน ไม่เอา ไม่เอา
นี่ก่อนท่านผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวานฮอลลี อ่าชาวกัมพูชาใช่ไหม ค่ะ ฮอลลีนี่เป็นแรงงาน แรงงานชาวกัมพูชาเอาขอเล่า

เดี๋ยวค่อยให้ดูวันนี้โอเคมีภาพเมื่อวานไหม อ่าอันนี้คือพื้นที่ เห็นบอกว่าเจอผีสองตัวใช่ไหม
ป่าข้างแคมป์ก่อสร้าง

เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาต้องเอาโดรนขึ้นไปกู้ภัยชาวบ้านช่วยกันหาฮอนลี
เพราะฮอนลีวิ่งหนีหายไปตอนที่เจอผีใช่ไหม
ฮอลลีเป็นแรงงานก่อสร้างหนุ่ม
เมื่อวันก่อนนะเขาก็มาทำงานก่อสร้างอยู่นี่แหละ
แล้วอยู่เนี่ยปวดท้องหนักทุกข์หนัก
ซึ่งแถวแคมป์ก่อสร้างเนี่ยเขาจะสร้างซ่วมเอาไว้ให้คนงานนั่งน้องมิ้น
ก็จะมีบ่อเหมือนบ่อซีเมนอยู่ปล่องหนึ่ง
แล้วก็มีที่นั่งแบบยองๆนี่ แบบนี้แบบนี้ ส้มยองส้มยอง มีพวกต้นไม้ใบหญ้าเป็นกำแพง ค่ะ
ฮอลลีก็มานั่งตรงนี้ แล้วเพื่อนๆบอกอยู่ดีๆฮอลลีเนี่ยวิ่งมา
วิ่งกลับมาแล้วบอกเจอผีเจอผี ยังไม่ทันถามอะไรแบบได้ความเลย
ฮอนลีวิ่งสวนกลับเข้าไปในป่าอีกรอบนึง เขาก็วิ่งไล่ตามหาฮอนลีกัน
อยู่ดีดีฮอลลีหายตัวไปหายังไงหาไม่เจอฮะ หายไปเลยใช่ไหม?
หาข้ามวันข้ามคืนอะ เออนี่มาบอกเพื่อนบอกเจอผีเจอผีผีตัวใหญ่มันไล่มาตอนที่ที่ไปนั่งปลดทุกข์อยู่
ตัวใหญ่ด้วย แล้วอยู่ดีฮอลลีเนี่ยวิ่งสวนกลับเข้าไปในป่าแล้วหายไปเลย
ทีนี้ทั้งเมียของฮอนลีชาวโบ้งชาวบ้านเพื่อนคนงานกู้ภัยก็ช่วยกันตามหา
หายังไงก็หาไม่เจอ นะโดรนขึ้นมานะฮะเดินหากันอะไรกัน
นี่เห็นไหมรถลามาหาไม่เจอ ทาง เมีย แล้วก็เพื่อนคนงานแถวนั้นก็จะมีศาลอยู่ ค่ะ อ๋อ
ก็เลยไปจุดทูบบนบานสารกล่าว

ขอให้เจอ ก็ไม่เจอ จนกระทั่งเช้าช่วง สายสายบ่าย ของอีกวันหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ก็คือเมื่อวานเนี้ยตอนบ่าย ฮอนลีก็โทรมาหาเมีย
ทีแรกเมียได้รับโทรศัพท์แบบสายแปลกก่อน

พอรับสายเนี่ยฮอลลีโทรมาบอกพี่เอง
พี่อยู่แถวนี้เลยริมอ่างเก็บน้ำสะศรีเสียด
ห่างจากป่าตรงนี้สามกิโลเมตร

นั่นไงเมียเขาก็ไปตามกลับมาฮะ
ปรากฏว่าพอตามกลับมาปุ๊บก็พาไปหาพระเลยรดน้ำมนต์ก่อนเลยเพราะเจอผีนี่ใช่ไหม

ตอนแบบไปเจอนี่นั่งซึมแบบหมดเรี่ยวหมดแรง
บอกเหนื่อยโอ้โหไม่รู้จะเดินมาไกลขนาดนี้ได้ยังไง
เขาบอกเดินตามผีผู้หญิงมา
ผีผู้หญิงแบบสวยเชียร์ เดี๋ยว
เดี๋ยวฮอลลีแน่ใจนะว่าผีอะ ไอตอนออกมาเนี่ยบอกเจอผีตัวใหญ่ ตอนวิ่งสวนเข้าไปแล้วหายไปเนี่ยบอกเดินตามผีผู้หญิงไป
แล้วไปโผล่อีกทีคือเช้าวันรุ่งขึ้น

แล้วก็รู้สึกตัวขึ้นได้ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยยืมโทรศัพท์ชาวบ้านโทรมาหาเมีย
พอรับไปรดน้ำมนต์ที่วัดเนี่ย
อยู่ดีเพื่อนคนงานแรงงานชาวกัมพูชาด้วยกันนะฮะ

แล้วพูดออกมาเนี่ยเหมือนกับเป็นเป็นเจ้าที่
ที่ไปบนบานสารกล่าวให้เจอฮอลลีเปิดเปิดป่าเปิดเขาให้เจอ
เจ้าที่เขาบอกว่าไอ้ตอนค้นหาเนี่ย

พอเจอแล้วเนี่ยไม่มีใครมาบอกกูเลย

แล้วฮอนลีต้องโกนหัวแก้บน

มีทั้งตัดผมด้วยเสร็จแล้วเขาก็เอาเอาไก่นะ
เอาเป็ดเอาไก่เอานกสองตัวเลยไป

กำลังจุดทูบเพื่อจะบอกกล่าวว่าเจอแล้วอยู่น้องมิ้น

คนงานคนนั้นที่ว่าเจ้าที่มาบอกต้องโกนหัวตัดผมอะไร

ตอนนั้นมาบอกพอเจอแล้วไม่มาบอก

บอกไอ้ซ่วมนี่มันลบหลู่นะ

มามีซ่วมอยู่ในที่ของเจ้าที่ได้ยังไง

ลื้อเลยฮะ ลื้อเลยฮะ ลื้อซ่วมเลยเหรอ
อ่ามีมีไหมนี่นี่

แล้วเราก็ได้เห็นความทุกข์ของฮอลลี

โอ้โหแล้วพี่คนนี้พลีชีพมาก

จากนั้นทั้งหมดก็พากันกลับบ้านอย่างมีความสุข
ข่าว
คุณผู้ชมยังจะเรียกร้องเรื่องผีอีกไหมคะ

เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกเอ้านี่มันของเก่านี่
อ้าว อัปเดต อัปเดต อัปเดต
ทีมข่าวลงพื้นที่อ่าไป
ที่ฮอนลีไปเข้าห้องน้ำแล้วเจอผี
อย่างที่บอกว่าซ่วมรื้อไปแล้วทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ไปคุยกับเจ้าของที่ดินเก่าเขาบอกว่าส่วนตัวก็ไม่ได้เชื่ออะไรแบบนี้หรอก
แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้เจอผีนะ
นี่เมื่อเช้าเนี่ยฮอนลีกับภรรยาและเพื่อนมาสร้างศาล
เอาไก่เอานกมาปล่อยตามที่บอกเปี๊ยบเลย
นี่ใช่ไหมใช่ไก่ไก่กี่ตัวนะไก่สิบตัว

ไหนไหนดูคลิปวันนี้หน่อยซิที่ว่ามาสร้างสารเอาไก่มาปล่อย
ตัวเหรอ สิบตัวเนี่ยยัง หนึ่ง อ๋อไก่กระทงกระรอกก็ลงมากินกล้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดู งูมันจะฟันซะจะได้หรอกถ้ามันรู้นะมันมันขึ้นไปนอนบน

กิ่งไม้นะไอ้เหลือมเนี่ยมันขึ้นไปสบายเลยแต่ ตัวครับ สิบตัวเนี่ยยัง หนึ่ง หนึ่งอ๋อ ไก่กระทง กระรอกก็ลงมากินกล้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดู งูมันจะฟันซะจะได้หรอกถ้ามันรู้นะมันมันขึ้นไปนอนบนกิ่งไม้นะ ไก่มันหนีขึ้นนอนกิ่งไม้

เราไปคุยกับฮอนลีนะคะที่ห้องเช่า

แล้วก็บอกว่าเนี่ยยังจำอะไรไม่ค่อยได้เลยกลับมาที่บ้าน

จำไม่ได้ครับ ยังจำไม่ได้เหรอ จำได้แต่แค่ว่าเดิน
แต่ว่าไม่รู้จะเดินไปไหนผมไม่รู้ครับ ครับ ไม่รู้เดินไปไหน
ไม่รู้เลย ยังไม่รู้ตัวเลย ตอนแรกตัวผมไม่เคยเจ็บเลย
ทำมนต์เสร็จรู้สึกว่า ปวดหมากเต็มตัวเลย ปวดปวดปวด
ปวดแขนปวดขาโอ้ย นอนก็เราไม่อยากคืน
นอนแล้วไม่อยากลุกขึ้น เห็นว่าเมื่อเช้าไปทำบุญมาด้วยนะคะ
ภรรยาของฮอลิเลียบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวให้สามีพักผ่อนก่อนสัก สามสี่ วัน
อาการดีขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยกลับไปทำงานอีกที
นึกว่าอาการดีขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยถาม ตกลงผีหรืออะไร ว่า ที่ตามไปอะ
หายไปคืนนึง ไม่ใช่บอกว่าเจอผีแล้วหนีเที่ยวนะ
ไม่ใช่สิ เห็นไหมหน้าเขาแบบหมดเรี่ยวหมดแรงมาเลยนะ ไม่ใช่เนาะ